คนดังเนี่ยเสียงเขามีพลังเสียงเขามีมูลค่านะคะเสียงคนดังเนี่ยมีความหมายนั่นเองนะคะสงสัยจะเป็นรูปธรรมก็คราวนี้คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเหตุมันเกิดมาจากพระเอกสุดหล่อของเราพี่ติ๊กเจษฎาพรนั่นเองค่ะ ทวิตภาพทางม้าลาย ค่ะค่ะ
ทวิตว่างี้นะคะพามเออและแล้วทางม้าลายนี้ก็ยังอยู่
คุณดูภาพทางม้าลายปกติข้ามไปเราก็จะไปเจออีกฝั่งถนนหนึ่งถูกไหม
แต่ว่านี่พี่ติ๊กบอกว่าแสดงว่าเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมจริงนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพที่พี่ติ๊กทวีตกันชัดนะ
คิดตามนะเออข้ามทางม้าลายเนี่ยมันมีพุ่มไม้เป็นเกาะกลางอยู่แบบนั้น
เราข้ามแล้วเราไปไหนดีอะเราข้ามแล้วเราเข้าพุ่มไม้เลยหรือเปล่านะ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะบอกว่าเออพอเราเดินข้ามทางม้าลายไปถึงพุ่มไม้
แล้วเราจะข้ามถนนต่อกันยังไงคุณสองคนคิดซิหรือเราจะต้องเป็นสิทธิ์วัดเศร้าลิ้น
ดิฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเหนื่อยแล้วตอนนี้เพลีย ต้องตีลังกาข้ามไปหรือยังไง
ไม่อยากจะคิดถึงวันฝนตกเลยอะเธอจ๋า ฉันนั่งตรงนั้นแหละฉันเพลียแล้ว
แต่นี่ผลปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คุณผู้ชมค่ะอภินิหารมีจริง
บอกว่านี่คือผลพวงจากที่พี่ติ๊กทวีตไปหรือเปล่าล่าสุดตอนนี้ไอ้เกาะกลางถนนเนี่ย
ต้นมงต้นไม้เนี่ยนะฮะหายไปแล้วนะฮะปรับไปแล้วสองฝั่งเลยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอทำงานอยู่แถวนี้เออเดินสะดวกขึ้นค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วย
ต่อจากนี้จะได้ข้ามถนนอย่างสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ
ซึ่งพี่ติ๊กเนี่ยเข้ามาตอบกลับด้วยค่ะบอกว่าดีใจแทนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทางผู้รับผิดชอบด้วยค่ะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำเสร็จในเร็ววันเลยนะคะ
เพราะว่าแบบนี้ถ้ายังไม่ทำเนี่ยน่าจะสัญจรลำบากกันอยู่ทั้งคนเดินแล้วก็วิวแชร์อะไรต่างด้วยนะคะ
หลังจากนั้นแฟนคลับเขาเข้ามาคุยต่อค่ะบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ติ๊กนะ
แล้วก็พูดไปถึงปัญหาทางเท้าในบ้านเราเอาจริงก็หลายพื้นที่ที่ปัญหาทางเท้าบ้านเราเนี่ย
หลุกคลุกคลักกันก็มีพี่ติ๊กเนี่ยก็มาตอบกลับอีกค่ะ
ด้วยข้อความนี้ระบบสาธารณะจะสะท้อนคุณภาพชีวิตของคนในบ้านเมืองนั้น
รวมทั้งการรับผิดชอบอย่างซื่อสัตว์ในหน้าที่นั่นคือความสง่างามของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ

สุดยอดนะคะ อย่างที่เขาบอกไปเนาะเสียงของคนดังเสียงของพี่ติ๊กอาจจะมีพลังก็ได้
มีพลังจริงนะคะจริงเสียงประชาชนทุกคนก็มีความหมายเหมือนกันแต่ว่าหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าชื่นชม
คือพี่ติ๊กหล่อแล้วหล่ออีกคุณผู้ชมนะหน้าก็หล่อใจก็หล่อแล้วบวกกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้โอ้โหอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
เสียงคนดังเนี่ยมันมีพลังจริงนะคุณผู้ชม

จริงนะคะอาจจะเขาจะทำอยู่แล้วปรับปรุงอยู่แล้วก็ได้นะคะแต่อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่านะคะการสะท้อนความคิดเห็นของเรา
จริงไม่ใช่แค่พี่ติ๊กทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ได้
วันนี้อยากให้พี่ติ๊กช่วยมาถ่ายภาพแถวอโศกแถวบ้านดิฉัน
ฉันสะดุดฟุตบาทหลายรอบแล้วพี่ติ๊กว่างไหม
คุณค่ะเมื่อวานนี้ฉันขับรถไปส่งคุณโอ้โหลงหลุมหน้าสั่นเหมือนกันนะคะ

เอาเป็นว่าดิฉันว่าเอาเบอร์ติดต่อกรุงเทพดีกว่าไหมคะ
ไม่ใช่ อะไร นะ พื้นที่อาจจะหลาก หลายเขาก็ ค่อยๆดูแลกันไปนั่นแหละนะ คะ ฝากด้วยฝาก ด้วยอืม ค่ะ อืม